มีอีกครอบครัวหนึ่งที่ตกอยู่ในภาวะที่ไม่มีทางเลือก
ทางเลือกเดียวคือต้องสู้ด้วยเหมือนกันนะคะ
อายุแปดขวบก็ต้องสู้ค่ะ
น้องคนนี้อายุแปดขวบต้องหารายได้จากการสอนการบ้านเพื่อนครั้งละสิบบาท

เพื่อที่จะเอามาช่วยดูแลครอบครัวนะคะ
น้องบีค่ะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่ในรูปนั้นกำลังเช็ดตัวอยู่เนี่ยนะคะ
น้องบีเนี่ยแปดขวบเท่านั้นเองเรียนอยู่ป๒
แล้วที่เช็ดตัวอยู่นี่ก็คือเช็ดตัวให้คุณแม่ที่นอนป่วยติดเตียง
แล้วใช้วิธีหาเงินเข้าบ้านด้วยการอาสอนการบ้านเพื่อนได้มาครั้งละสิบบาท
โอ้สุดยอด นะคะในครอบครัวเขาเนี่ยมีกันสี่คนพ่อแม่ลูกสาวสองคน พ่อเป็นอดีตทหารพรานแต่ต้องออกจากงานเมื่อห้าปีที่แล้วเพราะว่ากระสุนลั่นใส่ขาก็ขาเสียไปข้างหนึ่งแม่เนี่ยก่อนหน้านี้เคยรับจ้างเก็บลองกอง
แต่ว่าตกต้นลองกองก็เลยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ลูกสาวคนโตเนี่ยเคยสอบติดหมอนะแต่ว่าบ้านยากจนก็เลยต้องไปเรียนมหาวิทยาลัยราชพัฒน์แห่งหนึ่ง
ญาติก็ช่วยกันส่งเสียค่าเล่าเรียนก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ก็มีน้องบีนี่แหละอยู่ที่บ้านคนเดียวนะคะ
รายได้หลักของบ้านนี้คือเบี้ยคนพิการของคนที่เป็นแม่ได้แปดร้อยบาท
ดูพัดลมดูพัดลมคุณผู้ชม โอ้โหนะคะ
พ่อรับจ้างกรีดยางรายได้วันละสองสามร้อยบางวันก็ไม่ได้ทำเพราะเก็บขา
ลูกสาวคนเล็กคือน้องบีอย่างที่บอกสิบบาทสิบบาทรับจ้างสอนการบ้านเพื่อนค่ะ
แต่ใจสู้ช่วยพ่อแม่ทุกอย่างเลยนะคือเรื่องราวนี้ปรากฏให้เราได้รู้จัก
แล้วหลายคนพอรู้เรื่องนี้ก็เอาข้าวสารอาหารแห้งของใช้ผู้ป่วยติดตัว
ของใช้เงินสดมาช่วยนะคะ
บ้านนี้เนี่ยยังเจอความทุกข์ยากอีกอย่างหนึ่งเขาไม่มีไฟใช้
เพราะว่าถูกยกหม้อแปลงไฟไปไม่มีเงินจ่ายค่าไฟค่ะ
ซึ่งก็มีผู้ใจบุญจ่ายค่าไฟในส่วนนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ล่าสุดในอำเภอศรีบรรพฤษที่พัทธลุง
ก็ไปกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เอามิเตอร์ไฟฟ้ามาติดตั้งให้กับครอบครัวน้องบีค่ะ
ท่านผู้บังคับกองพันทหารช่างที่
สี่ศูนย์หนึ่ง ค่ายอภัยบริรักษ์พัทธลุง
ก็ส่งทหารช่างมาตรวจสอบบ้าน

อันนี้คือในส่วนที่สามารถช่วยกันได้

แต่ก็จะทำให้ชีวิตของครอบครัวนี้ดีขึ้นมากทีเดียว
วันนี้ตอนบ่ายตอนที่เราไปนี่ไม่เจอน้องบีเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าน้องติดสอนพิเศษวิชาคณิตศาสตร์ให้กับน้อง

คือเด็กไปหางานทำเด็กไปขายเด็กไปสอนเพื่อน
ก็สอนได้แค่น้องปหนึ่งก็ได้สิบบาทนะคะ
เนี่ยค่ะถ้าหากว่าเราก็เอาเรื่องนี้มาถ่ายทอดต่ออีกต่อหนึ่งนะคะ
ถ้าอยากจะช่วยเหลือครอบครัวนี้เราก็ขึ้นที่อยู่ขึ้นเลขบัญชีเอาไว้ให้นะคะ
สามารถที่จะช่วยกันช่วยเหลือครอบครัวนี้ได้นะคะ
เลขบัญชีนี้นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ธนาคารธกสนะคะ
ชื่อนางบัญชีก็คือนางเบนจพรยุคตานนท์ค่ะ
ไปดูน้องบีหน่อยเวลาเขาไปสอนหนังสือเนี่ยเด็กปสองสอนยังไงค่ะ
ทำไมตัวทำเลย ห้าสาม
อีกมือหนึ่งเนี่ยก็ชูอีกสาม
ลองนับดูว่าคำตอบได้เท่าไหร่

เท่าไหร่ นับเลยนับเลย
คำตอบได้เท่าไหร่ คำตอบได้เท่าไหร่เมื่อกี้

ก็เป็นความน่ารักนะครับ
ก็คือปสองอะน้องปสอง
แต่ก็ยังสามารถเอาความรู้ปสองไปหาเงินได้นะคุณนัทพงศ์ค่ะ

แต่นี่มันเป็นวิธีการหาเงินของเด็กที่จะเอามาช่วยครอบครัว

นะ ก็เก่งนะมีอนาคตลูก นะ ใคร สนับสนุนได้นะครับโอ้โห เนี่ยค่ะใช่ ต้องช่วยกัน สนับสนุนนะคะ